คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเป็นข่าวดีของฝ่ายการเมืองนะ
ของข่าวการเมืองจริงเพราะว่าสุดท้าย
ในที่สุดพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งก็ระบุออกมาชัดเจนแล้วค่ะ

คนไทยได้เลือกตั้งอย่างแน่นอนจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศก็ตามนะคุณผู้ชม
ไปดูรายละเอียดกันเลยว่าแต่ละวันทำอะไรได้ไม่ได้อย่างไรวันไหนบ้างนะคะ
คือไม่ใช่เป็นการเสียงข้างน้อยเสนอนะครับ
เป็นเรื่องที่พิจารณาว่าถ้าจะเอาวันนั้นวันนี้วันนี้วันนั้น
วันไหนที่จะเหมาะสมที่สุด
มันก็มีไม่กี่วันนะครับ เพราะว่าเลือกตั้งเป็นวันอาทิตย์ นะครับ
ถ้าเป็นวันที่สิบเนี่ย มันจะกระชั้นไปหรือเปล่า นะครับ
ระยะเวลาการหาเสียง เดิมแนวทางเดิมเนี่ย
ก็จะมี ระยะเวลาสำหรับการหาเสียง ห้าสิบสอง วัน นะครับ
กำหนดวันใดไปนี่จะเพิ่มขึ้นน้อยลงประการใด
จะเป็นประโยชน์อย่างไรหรือไม่ อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่เอามาคำนึงหมดนะครับ
ก็เป็นการแถลงจากนายอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ
ที่บอกว่าที่ประชุมพิจารณาทุกปัจจัยที่จะเกิดขึ้นแล้ว
เห็นว่าช่วงเวลานี้แหละที่มันเหมาะสมและลงตัวที่สุด
พักการเมืองไหนที่ยังตั้งสาขาและตัวแทนประจำจังหวัดไม่ครบ
ก็จะยังคงมีเวลาดำเนินการแล้วก็ผ่อนคลายได้มากกว่าวันอื่นด้วย
มาดูกำหนดการกันนะครับคุณผู้ชมวันเลือกตั้งของเรา
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่คือวันเลือกตั้งของเราค่ะ
ส่วน สี่ถึงแปด กุมภาพันธ์นี่จะเป็นวันรับสมัครสอสอ
ทั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและแบบบัญชีรายชื่อ
รวมถึงเป็นวันเดียวกันกับการเสนอบัญชีนายกรัฐมนตรีของพรรคด้วยนะคะ
ส่วนวันลงคะแนนออกเสียงเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรคนไทยที่อยู่ต่างแดนนะคะ
มีนาคมไปลงคะแนนกันได้เลย
ส่วนใครที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ มีนาอาจจะไม่ว่าง
มีนาคมจะเป็นวันที่คุณสามารถไปลงคะแนนล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งได้นะคะ
อย่างที่บอกไปนี่คือลิสต์รายชื่อคุณผู้ชมอาจจะแคปหน้าจอไว้เลยก็ได้นะคะ
นี่แหละกำหนดการทั้งหมดออกมาชัดเจนแล้ว
หลายคนพุ่งเป้าไปหานายกเลยค่ะผลเอกประยุทธ์จันโอชานะคะ
หลายคนก็เรียกร้องบอกว่าอ้าวนายกวันเลือกตั้งออกมาแล้วตกลง
นายกจะเอายังไง จะอยู่พักไหน สี่ถึงแปด กุมภาเขาต้องเสนอบัญชีนายกแล้วนะ จะอยู่พักไหน
ตกลงที่มาทาบทามว่าอะไรอย่างไรบ้างนายกไม่ตอบไม่ตอบเลย
โบกมือแล้วก็ทำสัญลักษณ์โอเคสองครั้งแล้วเดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไปประชุม
แต่ว่าเย็นเมื่อวานนะนายกมีการทวิตข้อความบอกว่า
พระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งประกาศแล้ว
ผมขอให้ทุกฝ่ายเคารพและเดินหน้าสู่การเลือกตั้งด้วยความเรียบร้อย
เพื่อความสงบสุขของประเทศค่ะ
ก็พูดเป็นในทำนองว่าใครที่อยากเลือกตั้งสมใจแล้วนะ

ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวพักการเมืองกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่พระราชกฤษฎีกาเนี่ยออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ปุ๊บ

แล้วก็มีนายวันอยู่บำรุงนายวัฒนาเมืองสุข

ของงดโพสต์ข้อความและความเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลมีเดีย

จะไม่เคลื่อนไหวจนกว่ากรกตจะอนุญาต
คือเริ่มที่จะเหมือนกับว่าเตรียมตัว
แล้วก็เดี๋ยวรอกรกตอนุญาตเมื่อไหร่สตาร์ทเครื่องต่อไปเลยนะคะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของพักพลังประชารัฐ
นายสมศักดิ์เทพสุธินประธานกรรมการ
รณรงค์หาเสียงเลือกตั้งของพักเนี่ยบอกว่า
การลงพื้นที่ที่มหาสารคามแล้วก็การประชุมเวทีใหญ่ภาคเหนือเนี่ย
มีการเรียบเลียงและไปสอบถามประชาชนมา
เขาบอกว่าประชาชนแทบจะทุกคนเลย
บอกอยากให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
โดยประชาชนบอกว่าด้วยความที่ครั้งนี้
พลเอกประยุทธ์เข้ามาแบบที่ไม่ได้ผ่านการเลือกตั้ง

ก็เลยอาจจะทำให้พลเอกประยุทธ์ทำอะไรได้ไม่เต็มที่นะ
ก็เลยอยากให้นายกเนี่ยกลับมาเป็นพลเอกประยุทธ์กลับมาเป็นนายกอีกครั้ง
ผ่านทางการเลือกตั้งให้มันถูกต้องตามคันลองไปเลย
จะได้ทำงานได้อย่างเต็มที่
ส่วนร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์หัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติค่ะ
ส่วนกระแสออกมานะบอกว่าก็อยากจะให้พลเอกประยุทธ์เนี่ย

และที่สำคัญลองกลับไปทบทวนบทบาทของตัวเองซิ
ว่าจะทำยังไงให้การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย

แสดงความเป็นสุภาพบุรุษด้วยการประกาศความชัดเจนของตัวเองนั่นแหละว่า
ตกลงจะเอายังไงเล่นไม้การเมือง
จะอยู่ต่อไหมจะเป็นนายกไหม

ส่วนทางด้านของนายธนาชีรวินิตโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกนะคะว่า
ตอนนี้พักพร้อมลงสู่สนามเลือกตั้งแล้ว
บอกแล้วจะประกาศวันเลือกตั้งวันไหนก็ประกาศมาเถอะ

และบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่งที่จะเสนอเป็นนายกก็แน่นอนล่ะค่ะ
หัวหน้าพักนายอภิษฎเวชาชีวะคนนี้นี่แหละ